เพราะว่านี่ในพื้นที่พังงานนะตอนนี้
เดี๋ยวประชาชนจะตื่นตระหนกเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวและซึนามิ
เพราะว่ามีการประกาศออกมาว่ามีแผ่นดินไหว
ห่างจากพื้นที่ของพังงาไปประมาณเกือบห้าร้อยกิโลเมตร
มันเป็นแผ่นดินไหวในทะเลมหาสมุทรอินเดีย
ที่ไม่ใช่เป็นแผ่นดินไหวแถวใกล้บ้านเรา
ดังนั้นคุณผู้ชมอย่าตื่นตระหนกครับ
คือเมื่อวานนี้ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา
ได้ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้แล้วนะครับ
บอกว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่าง สี่ถึงหก กรกฎาคม
เป็นแผ่นดินไหวบริเวณทะเลอันดามัน
ขออภัยทะเลอันดามันประเทศอินเดียถูกกันนะคุณนะ

ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดพังงา
นี่คือห่างไปประมาณถึงเกือบห้าร้อยเมตร

ลักษณะการเกิดแผ่นดินไหวแบบกระจุกตัวขนาดปานกลางครับ
เกิดขึ้นเป็นระยะเวลาสั้นสั้นเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย
มักเกิดขึ้นจากการขยายตัวของพื้นมหาสมุทร
เป็นแผ่นดินไหวที่ไม่รุนแรง
ไหวกันมาตั้งแต่วันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกกรกฎาคม

สถิติตั้งแต่ช่วงวันที่ สี่ถึงหก กรกฎาคมนะ
มีแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนะครับบริเวณทะเลอันดามันประเทศอินเดีย
เกิดขึ้น สามสิบสอง ครั้ง ระดับแผ่นดินไหวอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ ถึง สี่จุดเก้า นะครับ
ซึ่งขนาดของแผ่นดินไหวนี้นะฮะ
จะเกิดความแรงสั่นไหวปานกลาง
วัตถุห้อยแขวนอาจจะแกว่งไกวได้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่กระทบต่อประเทศไทย
และย้ำนะครับไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์สึนามิในบ้านเรา
แต่หลายคนไปโยงกับเรื่องอะไรรู้ไหมคุณ
น้ำทะเลหนุนที่จังหวัดภูเก็ตจำได้ไหม

น้ำทะเลหนุนเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ย

อย่ากังวลใจไปอย่าเอามันไปผัวพันกันนะฮะ
เพราะแผ่นดินไหวที่ทะเลอันดามันประเทศอินเดีย
ไม่ทำให้เกิดซึนามิในบ้านเรานะครับ
ผมโทรไปตรวจสอบกับกรมอุตุนิยมวิทยาเลย
เพราะเมื่อวานอธิบดีสรุปมาว่าวันที่ สี่ถึงหก กรกฎาคม
มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่ทะเลอันดามันประเทศอินเดียเนี่ย

ก็ตั้งแต่ช่วงเวลาเที่ยงคืนจนถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้นะครับ

นี่เวลาเที่ยงคืนห้าสิบสองเมื่อคืนขนาด สี่จุดสาม

ตีสองห้าสิบเอ็ดเกือบตีสามแล้วขนาด

ใช่ฮะแต่ขนาดเหล่านี้คุณถือว่าไม่รุนแรง
และไม่มีผลต่อบ้านเราใดทั้งสิ้น

มันไม่มีซึนามิซัดมาถึงบ้านเรา
แต่คุณผู้ชมเขาขอให้ติดตามประกาศ

ส่วนถามว่าที่พังงาเป็นยังไงบ้าง
พังงาขณะนี้ก็ยังไม่มีรายงานการเกิดขึ้นซึนามิ
ตามที่ประชาชนเขาหวาดกลัวนะคุณ
แต่ทางจังหวัดย้ำเลยคุณเขามีการประชุมกัน
เตรียมปฏิบัติการเตรียมความพร้อมในการเผชิญเหตุ
โดยศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติประสานทางจังหวัดพังงานะ
ให้ทดสอบสัญญาณหอเตือนภัยว่อเลยนะคุณนะ
ในพื้นที่จำนวน ยี่สิบสอง แห่งและจัดการซ้อมแผน
จำลองเหตุการณ์หากเกิดภัยพิบัติคลื่นยักษ์ซึนามิ
ดังนั้นถ้าประชาชนได้ยินเสียงแบบนี้อย่าตกใจเขามีการซ้อม
ซ้อมเท่านั้นนะครับดูบรรยากาศเรื่องของการซ้อมสักนิดหนึ่งฮะ
นี่คุณผู้ชมนี่ซ้อมนะฮะอย่าเพิ่งตื่นตนกคิดว่ามีซึนามิจริง
ซ้อมทั้งเส้นทางซ้อมทั้งเสียงสัญญาณ
แล้วเมื่อกี้พี่กลุ่มนั้นเขาซ้อมสมจริงมากคุณ
มีเหมือนเป็นลมเป็นแรงด้วยนะมีผู้ป่วยด้วยนะครับ
ส่วนกรณีอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนบอกโอ้โห
ทุ่นเตือนภัยซึนามิมันเสียหายหนึ่งตัวคุณ
และมีการลากทุ่นขึ้นมาไว้บนบกแล้วนะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่เอาขึ้นมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมิถุนายน
คุณเจ้าตัวนี้เป็นตัวช่วยชีวิตนะคุณ
ทุ่นตัวแค่นี้แต่ประสิทธิภาพเมื่อมันอยู่ท้องทะเล
มันดีหนักหนาเลยในการเตือนภัยในท้องทะเล
แต่ว่าเจ้าทุ่นตัวนี้คุณคุณไม่เคยเห็นแน่นอน
คุณขวัญคุณผู้ชมเพราะว่าธรรมดามันอยู่ในทะเลลึก
แต่ทีนี้ฮะมันอยู่ทะเลตรงนี้แต่มันเสียไปหนึ่งตัว

ก็ชี้แจงบอกว่าทุ่นตัวนี้มันเสียหาย
อาจจะเกิดจากเรือชนหรือว่าอาจจะถูกคลื่นซัด
แต่ทีนี้ครับจะมีการนำทุ่นใหม่ไปติดตั้งช่วงหลังมรสุม
ก็คือเดือนพฤศจิกายนยืนยันมันขาดหายไปหนึ่งตัวเท่านี้
ตัวนี้นะคุณนะไม่เป็นไรเพราะว่าเราใช้ระบบการเตือนภัย
ร่วมกับประเทศต่างทั่วโลกและทั่วพื้นที่ใกล้ฝั่งเอเชียอะไรแบบนี้
ดังนั้นขาดไปตัวเดียวไม่เป็นไรนะครับขอให้ประชาชนอย่างตื่นตระหนก
แต่ถามว่าประชาชนตื่นตนกไหมตื่นอยู่เลยคุณ
เราไปสัมภาษณ์มานะเราไปสัมภาษณ์พี่คนหนึ่งที่อยู่พังงานะ
ทำประมงอยู่ทำการท่องเที่ยวอยู่เขาว่ายังไงฟังเสียงเขาไหม

ก็รู้สึกแบบกลัวว่าแบบคนเขาแบบเราไม่ได้ได้ทราบข่าวอะไรเลย
ก็แบบมีคนโทรกันต่อต่อกันมาจากภูเก็ตบอกว่า
คลื่นยักษ์ถล่มแบบภูเก็ตแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วก็เลยกลัวก็เลยหนีเข้าไปอยู่ในเมืองกัน
คือให้ไกลแบบน้ำที่สุดนะครับผม
แล้วแผ่นดินไหวถี่ครั้งนี้ครับ
ไม่ทราบว่าเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ความรู้สึกกลัวแต่ว่ามันก็น้อยกว่าครั้งก่อน
เพราะว่าเราเคยแบบว่าบ้านเราไม่ไม่ถึงอะไรอย่างนี้ครับผมครับ
แล้ว ความเชื่อมั่นของ ระบบเตือนภัยของภาครัฐนะครับ

คุณนี่ชาวพังงาเขาบอกมาแบบนี้นะฮะ
แต่ไม่เป็นไรขอให้ติดตามข่าวสาร
ติดตามอย่างใกล้ชิดนะแต่อย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะครับ
หรือว่าโทรไปเช็คกรมอุตุก็ได้ ค่ะ